เป็นเหตุการณ์ที่มีน้องนักศึกษาเทคนิคนนบุรีเนี่ย
เสียชีวิตลักษณะถูกยิงตายกลางถนนนะครับ
แต่ทีนี้ตำรวจกำลังสืบสวนอยู่
ว่าเกิดจากการที่มีคู่อริมายิง
หรือจะเป็นการชิงทรัพย์กันแน่
เพราะหลังจากที่ถูกยิงเสียชีวิตแล้วปรากฏว่าทรัพย์สินบางส่วนหายไปนะครับ
คุณผู้ชมไปดูช่วงจังหวะที่ผู้เห็นเหตุการณ์
เขามาเจอศพนะฮะแล้วเขาพยายามที่จะถ่ายไว้
และพยายามที่จะแจ้งให้เจ้าหน้าที่ให้การช่วยเหลือนะครับ
เหมือนกับจะโดนอาวุธปืน
แล้วตอนนี้ไม่มีสติแล้วค่ะ
ผู้ได้รับบาดเจ็บไม่มีสติแล้วนะคะ
ได้รับบาดแผลบริเวณศีรษะ
นี่แหละฮะตอนที่มีคนมาพบศพ
นะครับแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้แล้วหลังจากนั้นก็มีเจ้าหน้าที่
มาแล้วก็พยายามที่จะยื้อชีวิต
ด้วยการปั๊มหัวใจแต่ทีนี้ปั๊มไม่ขึ้นแล้ว
เพราะว่าน้องนักศึกษาเทคนิคนนบุรี
ที่ถูกยิงเข้าที่ศีรษะเสียชีวิตอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงตีหนึ่งครึ่งนะฮะ
หน้าโรงเรียนมัธยมไซน้อยหมู่ห้าที่อำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจสพไซน้อยพร้อมแพทย์
แล้วก็กู้ภัยมูลที่ป่อเต็กตึงเดินทางมาร่วมตรวจสอบนะครับ
ก็นายพานุเดชลานทองหรือว่าเต้อายุแค่สิบเจ็ดปีเท่านั้นเองนะฮะ
ชุดนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคนนทบุรี
เรียนอยู่ชั้นปวชสองช่างไฟฟ้า
อันนี้เพื่อนเปิดเผยให้เจ้าหน้าที่ฟังนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยเร่งปั๊มหัวใจ
แต่สุดท้ายปั๊มไม่ขึ้นเสียชีวิตในที่สุดนะครับ
สภาพศพมีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาด

หมวกกันน็อกมีรอยบรูกระสุนปืนหนึ่งรูนะครับ
ใกล้กันก็พบรถจักรยานยนต์ของผู้ตาย
ทีนี้น่าแปลกใจตรงรถจักรยานยนต์ของผู้ตายนะคุณ
ตั้งไว้แบบนี้อันนี้หมวกกันน็อกนะฮะ
รถจักรยานยนต์ของผู้ตายไม่ได้ล้ม

แล้วก็ที่สำคัญตรวจสอบในกระเป๋ากางเกง
มีร่องรอยเหมือนถูกล้วงขโมยทรัพย์สินไปนี่ฮะ

ซับในกางเกงเนี่ยมันเหมือนถูกดึงออกมานะครับ
ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือหรือกระเป๋าเงิน
เพราะว่าหาในศพไม่เจอนะฮะ
ต่อมาแม่ของผู้ตายเดินทางมายังจุดเกิดเหตุ
พอรู้ว่าลูกชายเสียชีวิตอยู่กลางถนนแบบนี้
ถึงกับร้องไห้แล้วก็เป็นลมล้มพับไปนะฮะ สะบัดสะบัดประชาชนไหม

ทีนี้ฮะตอนที่เกิดเหตุจริงแล้วนะ
ไม่ได้มีเฉพาะคนตายที่ขี่รถจักรยานยนต์มาเท่านั้น

ริงเขาขี่มาพร้อมกับเพื่อนนะฮะ

โดยเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อคืนนี้

ไปนั่งกินหมูกระทะกันเจ็ดคนที่บ้านเพื่อน
ตรงทางเข้าวัดมะสงห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสามกิโลเมตรนะครับ
หลังจากกินหมูกระทะเสร็จสับกันก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านนะครับ
ตัวของนายเป่าพร้อมกับคนตายขี่รถจักรยานยนต์มาคนละคัน
มาถึงบริเวณสี่แยกคลองเจ้าสวนกับรถของผู้ก่อเหตุ
ซึ่งเป็นชายสองคนสวมหมวกกันน็อก
จำได้แค่นั้นว่ามารถจักรยานยนต์สองคน
ขี่ขับแล้วก็ซ้อนกันมา
แต่จำรถจักรยานยนต์ของคนร้ายไม่ได้เลยนะครับ
หลังจากนั้นพอขี่สวนกันปุ๊บนะฮะคนร้ายทั้งสองคนเนี่ย
วกรถกลับมาขับตามมาประกบรถของผู้ตาย
และหลังจากนั้นนะฮะก็มีเสียงปืนดังขึ้นสองนัดทันที
นายเป่าเพื่อนผู้ตายที่ขี่รถล่วงหน้าไปก่อน
หันกลับมามองพบว่านายพานุเดชเนี่ย
ถูกยิงจนล้มอยู่กลางถนน
ทีนี้ครับนายเปล่าก็รีบคุณรีบหลบฮะ
รีบขี่ไปแถวหน้าเซเว่นเพื่อจะไปหลบตรงนั้น
เพราะว่าตอนนั้นตกอกตกใจนะครับ

ก็พบว่าเพื่อนเสียชีวิตอยู่ข้างถนนแล้ว
ทีนี้ก็มาดูทรัพย์สินกระเป๋าของเพื่อน
ปรากฏว่าโอ้โหทรัพย์สินก็หายไปด้วยเหมือนกัน ครับ ใช่ค่ะ นี่จริงๆนะพอในเปาเนี่ยเขาให้ข้อมูลแบบนี้ก็มีเพื่อนอีกคนนึงเพราะว่าแก๊งที่ไปกินหมูกระทะก็อยู่กันหลายคนนะ

นางสาวบีอายุสิบเจ็ดปีเหมือนกันเราเรียกนามสมมตินะคะ

คุยกันปกติเลยแล้วก็ไม่ได้มีเรื่องราวทะเลาะกับใครด้วย
มารู้ทีหลังไงว่าเพื่อนพานุเดชถูกยิง
ไม่รู้เหมือนกันนะว่าสาเหตุมันมาจากอะไรคุณ
เพราะว่าเพื่อนผู้หญิงก็เอาคลิปมาโชว์เหมือนกันนะ
บอกเนี่ยพานุเดชตอนกินหมูกระทะอยู่
ก็ยังยิ้มแย้มแจ่มใสสนุกสนานอยู่เลยนะครับ
แล้วก็ตัวของเพื่อนของนายพานุเดช
ก็คือนายเปล่าก็บอกว่าเขาไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครนะ
นี่บรรยากาศตอนกินหมูกระทะสักประมาณสี่ห้าทุ่มเนี่ยนะฮะ
คนตายยังยิ้มยังหัวเราะยังสนุกสนานอยู่กับเพื่อนอยู่เลย

ว่านายพานุเดชอยู่จะมาถูกยิงจนเสียชีวิตแบบนี้นะครับ
เบื้องต้นตำรวจตั้งประเด็นหลักไว้ก็คือเรื่องของคู่อริ

ส่วนประเด็นของการชิงทรัพย์เพราะว่าทรัพย์สินมันหายไปส่วนหนึ่ง
ว่าจะเป็นกระเป๋าตังค์หรือโทรศัพท์มือถือ
ตำรวจก็ตั้งประเด็นไว้เหมือนกันว่าเรื่องของการชิงทรัพย์นะครับ
ทีนี้จะไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อติดตามจับกลุ่มคนร้าย

อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนกลางดึกเลยนะ
เช้าวันนี้ทีมข่าวของเราติดตามความคืบหน้าในคดีนะครับ

แล้วก็ชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรีนะฮะ
ลงพื้นที่ในการตรวจสอบจุดเกิดเหตุอีกครั้ง
ในที่เกิดเหตุนะฮะก็พบกองเลือด
แล้วก็ร่องรอยขูดของรถจักรยานยนต์บนพื้นถนนเป็นทางยาวนะครับ
อกจากนี้ยังได้สอบถามชาวบ้านใกล้ที่เกิดเหตุ
แล้วก็คนงานก่อสร้างที่อยู่บริเวณใกล้เคียง
พร้อมกับตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทาง
ว่ามีกล้องไหนจะจับภาพคนร้ายทั้งก่อนและหลังก่อเหตุได้นะครับ
เพื่อหาเบาะแสติดตามไล่ล่าตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปนะฮะ
ถือว่าเป็นเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับ